มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

แล้วคือตอนนั้นคือท่านก็ให้เราไปนอนในบ้าน

มันหนักกว่าเดิมมันยิ่งหนักกว่าเดิม

คือเราไม่ได้นอนทั้งคืนพอแม่มาถึงประมาณช่วงช่วงบ่าย
แกบอกว่างั้นเอาอย่างนี้จะมีป้าแถวบ้านคนหนึ่ง
แกบอกว่ามีอาจารย์คนนึง แกเก่งในเรื่องคุณสัยถอนคุณสัย
เป็นห่มขาวนุ่มขาวคือแกก็พอได้รับโทรศัพท์แกบอกว่า
เดี๋ยวเสร็จงานเดี๋ยวแกจะรีบมา
ก่อนที่อาจารย์คนนี้จะมาเนี่ยอาการคุณหนักขึ้น
หนักขึ้นครับหนักขึ้นหนักขึ้นมากเลย

ร้องแรงกว่านั้นร้องยิ่งกว่านั้นเจ็บยิ่งกว่านั้น
คือมันเหมือนว่ามันไปกระตุ้นมันว่าเหมือนไปท้าทาย

พอท่านมาถึงท่านก็ให้หันหน้าออกหน้าบ้านนั่งอยู่ในบ้าน
ทำพิธีทำพิธีท่านก็สวดเป็นชั่วโมง
ท่านก็ถามพยายามที่จะถามเราเราพยายามที่จะตอบ

เราอยากมองหน้าท่านแต่เรามองไม่ได้

อยู่อย่างนี้เลยแล้วทีนี้คือมันเหมือนเราเจ็บท้อง

คือท่านท่านก็สวดทำพิธีประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่า
แล้วจะมีช่วงหนึ่งที่อาการมันกำเริบขึ้น
อาการกำเริบขึ้นคือตอนนั้นผมเนี่ย
กำลังจะจะไม่ไหวแล้ว
ท่านบอกว่า งั้นงั้นก็ ปล่อย ปล่อยเลย

เสียงเหมือนคล้ายกับเป็นผู้หญิงนะ
ทั้งที่โทนเสียงผมเป็นโทนเสียงทุ้ม
ให้ผม แต่ตอนแรกเลยเนี่ยเป็นเสียงเสียงคุณ ครั้งแรกที่ร้องอยู่เนี่ยที่พระทำเป็นเสียงคุณ ใช่ครับ ใช่
ถูกไหมฮะผมขออนุญาตฟังเสียงตอนตอนแรกอีกทีนะให้ให้เทียบ ฟังกันเลย โอ เคลอง
ลองดู อ่าลองฟังเทียบกันเลยนะระหว่างสองคลิปนะ เออเออเนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นเสียงของผม
ขอฟังคลิปอีกคลิปหนึ่งฮะขอดูอีกคลิปหนึ่งนะฮะคลิป อะ เนี่ย

อยากเงยหน้าขึ้นมาแต่ทำไม่ได้

เคาะสามจังหวะสุดท้ายแกบอกให้ออกไป

คนแก่มาพูดให้ออกไป ให้ออกไปอะไรประมาณนั้น
ตอนนั้นในหัวคุณเนี่ยก่อนที่จะได้ยินเสียงพวกนี้มันมีเสียงอะไรก้องอยู่ในหัวคุณก่อนไหม

ถ้ากูไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้
ถ้ากูไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้

ใช่ครับเป็นเสียงผู้หญิงพูดแว่วมันมันไม่ได้ยินร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คือมันแว่วในหูข้างในหูเลย

ที่ผมจำได้เนี่ยจะมีไอ้ที่ทุบหัวที่มันสารน้ำมนต์ ที่แกมาเคาะหัว
แล้วแกก็จะมีมีดมีดอะไรสักอย่างหนึ่งของแก
เห็นอาจารย์เท่าที่คุณได้ยินตอนนั้นอาจารย์ถามว่าเป็นใครมาจากไหน
เป็นใครมาจากไหนมาทำทำไม
แล้วแล้วในตัวเราคือเราเรารู้เรื่องเราฟังทุกอย่างเรานั่งฟัง
นั่งฟังเหมือนว่าเหมือนคนที่สามนั่งฟัง

แต่คือแต่แต่ตัวเราเนี่ยไม่ได้ตอบมีแต่ร้องไห้ร้องไห้อย่างเดียวนั่งร้องไห้ ใช่ครับ ใช่ใช่ คือเหมือนมีอีกคนหนึ่งพยายามให้เราทำ ถูกไหมฮะ จนอาจารย์บอก
ถ้าไม่บอกถ้าไม่ตอบจะเอาจริงแล้วนะ

อันนั้นแหละมันถึงเป็นที่มาของคลิปเมื่อกี้นี้

ตัวคุณเองเห็นบอกว่าคิดว่าตอนนั้นคุณตายแน่แล้ว
คิดเลยครับคิดว่ายังไงไม่รอดแน่

คือด้วยความที่ว่ามันทรมานมันเจ็บมาก
เห็นบอกมีพูดกับพ่อกับแม่ด้วย ผมไม่ไหวแล้วพ่อ ใช่ครับ
คือไม่ไหวแล้วคือคือตอนนั้นร้องไห้ร้องไห้คือเรารู้ตัวเองว่าว่าเราร้องไห้แล้ว คือตอนนั้นคือมันมันเหนื่อย
เรานอนเรานอนพักแต่เรานอนเจ็บท้อง
ผมร้องขึ้นว่าไม่ไหวแล้ว แล้วพ่อบอกว่าไง

ทนเอา พ่อพูดอย่างนี้
พ่อบอกว่า ทนเอาหน่อยเดี๋ยวก็หาย
แกบอก เดี๋ยวอะไรมันก็ดีขึ้น

เวลานั้นคุณพ่อคุณกับคุณแม่คุณ เหมือนทุกข์ทรมานใจมาก

ใช่ แม่นั่งร้องไห้
พ่อเนี่ยคือ พูดได้แค่นั้น

ความรู้สึกคุณตอนนี้เหมือนกับยังขวัญเสียอยู่

มันหลอกหลอนคุณตลอดเหตุการณ์นี้ยังยังยังติดอยู่ในใจคุณตลอด

ประมาณพอพอผ่านคืนนั้นไปได้ อืม

เพื่ออาบเพื่อกินเจ็ดวัน
แกบอกว่าถ้าอาบน้ำมนต์เสร็จหมด

ถ้าคุณมาเจออาจารย์คนที่ทำพิธีให้คุณเนี่ย

ด้านวิทยาศาสตร์คือคนไม่ได้นอนสองคืน

แต่ถ้าด้านด้านคุณสัยแกบอกว่า
มันพยายามที่จะทำเราอยู่ตลอดเวลา
ทั้งที่เราไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรบ้างกับเรา

เห็นบอกว่าของนี้ไม่ได้อยู่ในเมืองไทยด้วย

ของทาง ของเขมรครับ
พออาจารย์ทำพิธีให้เสร็จเนี่ย

คือแม่เรียกอยู่ข้างหู

ห้ามกินของนอกบ้านโดยเด็ดขาด

ให้กินน้ำที่ผสมน้ำมนต์

ให้กินกับข้าวที่ทำเอาเอง

พูดง่ายห้ามห้ามกินของที่แบบเขาเขาเหลือไว้

ท่านมาสวดเป็นสวดตายให้

เหมือนว่ามันอยู่ในตัวเราแต่มันอ่อนแรง

ท่านก็ให้จับจับนอนที่ไหน

แต่คือมีผ้าขาวกับไข่กิ้งบนตัวเรา

แล้วก็มีไข่กิ้ง
แล้วทีนี้คือท่านก็สวดสวดสวดสวด

ดึงผ้าออกแล้วก็เอาออก
มันเหมือนมีอะไรฟึ๊บลงปลายเท้าไปเลย

พอท่านมาสวดเป็นเหมือนเหมือนคนละชีวิตที่กลับมาเลย

พูดง่ายตอนนั้นว่าเออรอดแล้วรอดแล้ว

ท่านก็บอกว่าเนี่ยให้ระวังตัวเอง
ห้ามไปกินของของคนอื่นอีก
รู้ใช่ไหมว่าใครเป็นคนทำ
ถามว่าไปกินของใครมาล่ะวันนั้น

ตอนนั้นนี่นะคือเดือนหนึ่งที่คุณพักฟื้น

คือไม่มีอาการไม่มีอะไรเลย
คือเราเหมือนคนใช้ชีวิตปกติอะครับ
เราไม่มีอาการเราไม่มีที่ว่าเราจะเจ็บท้อง

ก็จะมีแผ่นแผ่นทอง

คือเอาไว้ในบ้านเอาไว้ในบ้านตลอด

เวลาไปนอนที่ที่ต่างที่ไม่ใช่บ้านตัวเองคือมันจะมีอยู่บ้านอยู่แล้วแผ่นหนึ่ง
คือถ้าไปนอนที่อื่นคือผมจะเอาไว้ที่ที่ผมพักคือ แผ่นหนึ่ง อืม

ชุดนี้คือผมจะเอาไว้ในในย่ามแล้วก็เอาไว้หิ้งพระเลยที่ เวลาไปนอนที่ไหนผมจะเอานี้ไปด้วย ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนิดนึง น้องจะถือย่ามไว้เลย คือกลัวไปเลยใช่ไหม ก็เห็นขนาดว่ากลัวมีของดีขนาดนี้แล้วนะครับด้วยความกลัวของคุณเนี่ย
ยังถึงขั้นที่ว่าเราจะทานอะไรจะดื่มอะไรต้องเอาลอดใต้ขาก่อน คือ เราเข็ดไงครับเราเข็ดว่าเราเจอมาแล้ว เราเจอมาแล้วคือ ใครก็
ที่เอาอะไรมาให้เรากินแล้วถ้าเราไม่รู้จักเราจะไม่กินถ้าเราไปร้านเหล้าปุ๊บถ้ามีคนเอาแก้วมาให้เรากิน

เราปฏิเสธได้เราก็ปฏิเสธไปก่อน

อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าคนอื่นที่แบบเขาแล้วเขา

เขาจะรู้ว่าผมโดน เราโดนอะไรมาแล้วบ้าง

แต่เรื่องแบบนี้มันก็เคยเกิดขึ้นกับผม

ไม่เคยเชื่อว่าจะมีของเข้าตัว
เอาไข่มาถูตัวปุ๊บมีเหล็กออกมามีตะปูออกมา

จนกระทั่งมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตผมครั้งหนึ่ง

บอกว่า เดี๋ยวอาบน้ำมนต์ซะหน่อยนะ
เพราะดูเหมือนแบบเหมือนท่านดูว่า
ตัวเราเนี่ยเหมือนแบบมันไม่ปกติอะ

เป็นคนที่แบบงงงวยแบบ
นึกอยากจะทำอะไรก็ทำเป็นคนแบบเหมือนแบบแปลกๆอะ
เป็นคนนิสัยแปลกอะไรอย่างเงี้ยท่านก็บอกเออเออ
มันมันมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่

ก็ไปไปที่วัดท่าไม้เนี่ยนะครับ

ไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า
ไปนั่งเสร็จปุ๊บท่านก็ให้พนมมือ
อ้าวตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะ

แต่ที่ไปนั่งอยู่นั้นน่ะคือแค่รู้สึกว่า เอาไงก็เอาไม่เป็นไรหรอก
คือแบบเราก็เหมือนกับมีสัมมาคารวะเหมือนผู้ใหญ่บอกก็ลองดูหน่อยกันแล้วกัน
ท่านก็เอาดอกไม้เป็นดอกพวงมาลัยที่คนเอามากราบไหว้เนี่ย
ท่านก็เอามาขยี้ขยี้ขยี้แล้วท่านก็โยนลงไปในตุ่มน้ำอันใหญ่ๆอันหนึ่ง
เสร็จท่านก็ ทำคาถาอะไรท่านก็ไม่รู้ผมก็นั่งก้มมือก้มอย่างเงี้ย
เสร็จปุ๊บท่านก็เอา ถังนะฮะ ตักน้ำ แล้วลาดบนหัวผม
ครั้งแรกผมก็เฉยไม่เห็นมีอะไรตักครั้งที่สอง ก็ผมก็ เฉย
ตักครั้งที่สามลาดปุ๊บเชื่อไหม ผมว่าอ้วกเนี่ย พุ่งออกมาอย่างเงี้ย
ปื๊ดออกมาอย่างเงี้ยแล้วเป็นสีเป็นสีไอ้เหมือนสีหมาก
ที่คนเคี้ยวแล้วทิ้งอะเหมือนสีปูนอะลาดอีกออกอีกลาดอีกออกอีก
ออกอยู่อย่างเงี้ย ออกจนเหนื่อยอะออกจนไม่ไหวอะ
จนผมต้องแบบไม่ไหวผมก็พอครับพอพออะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมก็เลยบอกว่าท่านก็บอกพรุ่งนี้มาอีก
แล้วมาไหม มาแต่ท่านไม่อยู่
ท่านไม่อยู่เสร็จปุ๊บท่านก็ให้พระอีกรูปหนึ่ง
เอาถังเนี่ยตักน้ำแล้วลาดผม ทำไม่ออกปกติไม่มีอะไร
นิ่งเลยผมก็ไม่มีอะไรหรอก
พรุ่งนี้มาอีกวันที่สามเดี๋ยวท่านจะมา

มาอีกสามวัน ผมก็ไปอีกวันที่สาม

ตอนแรกจะให้อาจารย์คนคนเดิมที่ที่ทำวันที่สองทำให้
ปรากฏว่า ท่านมาพอดี ท่านก็ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวท่านจัดการเอง

ที่คนมาไหว้แล้วโยนลงไปแล้วท่านก็ตักน้ำละ
ขันแรกพุ่งเลยแปดออกมาเป็นเหมือนเดิมเลย
สุดท้ายท่านบอกว่า จงจำไว้ว่าของบางอย่างเนี่ย
มันเข้าทางไหนมันออกทางนั้นแล้วก็ไปคิดดูแล้วกันว่า
ไปทำอะไรมาไปกินอะไรมาหรือไปทำอะไรมา

บางทีในหลักวิทยาศาสตร์ผมอาจจะสำลักน้ำก็ได้ไง
แต่มันคงสำลักไม่ได้เยอะสามวันสามคืนขนาดนั้นหรอก
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ วันที่สองไม่เป็น อะก็แล้วแต่ คุณจะเชื่อ
วันแรกเป็นวันที่สองไม่เป็นวันที่สามเป็นอีก

ตัวคุณเองถ้าไม่เจอกับตัวจะเชื่อไหม

แต่พอพอมาโดนกับตัวเองเชื่อแล้ว
ส่วนตัวผมคิดว่าคือโลกเราโลกเรากับโลกกับโลกของดวงวิญญาณ
สองโลกนี้คือมันอยู่ในโลกเดียวกัน

นอกจากของดีที่พกติดตัวแล้ว
อีกสิ่งหนึ่งที่อาจารย์เขาให้คุณทำคือ

แกบอกว่าห้ามไปหอเดิมเพราะว่า

บอกว่าถ้าเผื่อมันรออยู่ตรงนั้นแล้วมันจะเข้าอีก
ย้ายออกมาได้ประมาณสักแปดเดือนเจ็ดแปดเดือน

หนึ่งคือหอนั้นคือราคาถูก

วันที่สี่กรกฎาคมของของปีหกปี

ใช่วันรุ่งขึ้นหายเลย

ไม่คือก็ยังอยู่หอนั้นคือ

วนกลับมาอีกหนึ่งปีสี่กรกฎาคมสองพัน

ไปโรงพยาบาลหมอว่าไม่มีอะไร

ท่านบอกว่าก็สวดมนต์ทำบุญปกติ
ทุกวันนี้ยังอยู่คอนโดนั้นอยู่ไหมอยู่

หลังจากแก้คุณสัยได้ประมาณสักเดือนกว่า

ไปเจอโต๊ะถัดกันประมาณสักสามโต๊ะ

ผมเดินไปหาที่ตัวว่าทำอย่างนี้ทำไม
เพราะว่าผมรู้ว่าน่าจะเป็นคนนี้ทำ

แล้ววันนั้นเพื่อนเขาก็พากันกลับหมดเลย

เพราะว่าคือตั้งแต่ผมเข้าเข้าวัด
คืออยู่เขาก็บล็อกเฟสบล็อกไลน์

มีใครบอกคุณนะว่าสิ่งที่คุณกินเข้าไปมันคืออะไร

แต่ทั้งหมดทั้งมวลสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เพราะว่าความเจ้าชู้ของคุณ
มีส่วน มีส่วนครับ
เขาก็อาจจะมาทำเราแต่ถ้าจะให้มันส่งผ่านทางไหนก็คงไม่ได้
คือ ถ้าเราไม่ไปเจอเจอเขาในวันนั้นเราอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้
สังเกตได้เวลาเราพูดคุยกันนะฮะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแบบว่าแปลก
หรือเหนือความคาดหมายเนี่ยมันมักจะไปเกิดขึ้นกับคนที่อายุมากหน่อย
คุณดำบอกนี่ยี่สิบสองประสบเรื่องแบบนี้
มันเป็นวัยที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เอาง่าย

โอเคเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แน่นอนนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้
ต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ
ขอบคุณน้องปานมากที่วันนี้แวะเวียนมา

ช่วงหน้ามูขั้นเทพ
วันนี้เขาจะออกนอกสถานที่นะฮะ
พาไปมูให้แบบว่าอู๋ทะลุทะลวงเลย

พามาที่วัดพระธาตุฮาริพุชัยจังหวัดลำพูน

พระจอมพระธาตุเจดีของประเทศไทย

ตรงนี้แต่ก่อนเคยเป็นที่ประทับ
หรือเป็นพระชวังส่วนพระองค์ของพระแม่เจ้าจามเทวี

รับรองว่าจะกลับไปร่ำรวยและโชคดี